กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูความคืบหน้ากรณีที่พี่น้องสี่คน
ซึ่งเป็นลูกครึ่งพลัดตกจากอาคารคอนโด
แล้วก็ทำให้น้องชายคนเล็กน้องอเล็กซ์อายุห้าขวบเสียชีวิต
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศพิธีรดน้ำศพของน้องอเล็กซ์
ซึ่งหลังจากที่ประสบเหตุแล้วก็ทำให้น้องเสียชีวิต
วันนี้มีญาติญาติแล้วก็คนรู้จักทยอยร่วมรดน้ำศพค่ะ
ติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมได้จากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดจันทวงสารามกรุงเทพมหานคร

อีกไม่กี่นาทีนะคะก็จะเริ่มพิธีรดน้ำศพ
ของเด็กชายคณัชชาริกกี้โบเรลหรือว่าน้องอเล็กซ์วัยห้าขวบ
หลังจากเกิดอุบัติเหตุพลัดตกตึกจากชั้นสี่ย่านรามคำแหงเสียชีวิตค่ะ
ตอนนี้นะคะก็มีแขกเข้ามาร่วมพิธีรดน้ำศพ
กันอย่างต่อเนื่องบรรยากาศเป็นด้วยความโศกเศร้าค่ะ ก็บอกว่าลดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็
เราไปชมภาพบรรยากาศสดกันภายในวัดจันทวงสารามกันตอนนี้เลยนะคะ
ตอนนี้ค่ะบรรดาแขกที่มาร่วมงานนะคะก็กำลังนั่งรอที่จะร่วมพิธีรดน้ำศพ
เด็กชายคณัชชาริกกี้โบเรลหรือว่าน้องอเล็กวัยห้าขวบนะคะ
ก็จะเป็นแขกที่รู้จักกับทางแม่ของน้องผู้เสียชีวิตนะคะ
รวมไปถึงแขกชาวต่างชาติที่รู้จักกับทางพ่อของน้องอเล็กที่เสียชีวิตเช่นกันค่ะ
ตอนนี้นะคะศพของน้องอเล็กก็ตั้งอยู่ภายในสารานะคะ
โดยมีทางแม่นะคะนางสาวรัติการประกายแก้ว
แล้วก็นายมาเชลเลอองโมเรลพ่อของน้องอเล็ก
นั่งอยู่เคียงข้างศพตลอดเวลา
ซึ่งทีมข่าวสังเกตนะคะว่าแม่ของน้องอเล็กนั้นร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะงานกำลังจะเริ่มค่ะ
โดยแขกผู้มีเกียรติในวันนี้นะคะก็เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางกะปิค่ะ
แล้วก็รองผู้กำกับการสอนอหัวหมากนะคะ
ที่มาร่วมพิธีรดน้ำศพของน้องอเล็กค่ะ
และภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ
พ่อของน้องอเล็กได้รดน้ำศพลูกชาย ผ่านไปแล้วค่ะ
สังเกตเห็นนะคะพ่อมีอาการเศร้าศกเสียใจตลอดเวลาแล้วก็ร้องไห้ค่ะ
รวมถึงแม่แล้วก็คุณยายนะคะที่อยู่เคียงข้างศพของน้องอเล็ก
วันนี้ค่ะนางสาวรัติการแม่ของน้องอเล็กนะคะ
สวมชุดเก่งนั่นก็คือชุดที่น้องอเล็กชอบ
นั่นก็คือชุดนี้นะคะได้รับมอบจากคุณเล็กคาราบาลค่ะ
โดยบอกนะคะว่าชุดเก่งในวันนี้นะคะ
น้องอเล็กสวมรองเท้านักเรียนสีดำค่ะ
เพราะว่าน้องอเล็กนั้นไม่ชอบสวมรองเท้าผ้าใบเหมือนเด็กคนอื่นนะคะ
และขณะนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ปเต็กตึงนะคะ
ร่วมพิธีรดน้ำศพ ของน้องอเล็กค่ะ
แขกในวันนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะมาแน่นสารากันค่ะ
เพราะว่าแขกจากชาวต่างชาติก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะคะ
ซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อน้องอเล็กซึ่งมารอร่วมงานตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ

แล้วก็มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดจันทวงสารามซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบสองค่ะ
และศพนะคะก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ห้าวันค่ะ
ส่วนในเย็นวันนี้นะคะก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมน้องอเล็กคืนแรกค่ะในเวลา
สิบเก้านาฬิกาค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะแขกก็กำลังทยอยกันเข้าไป รดน้ำศพของน้องอเล็กกันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ครับตอนนี้ก็เข้าสู่ ขั้นตอนของการ รดน้ำศพนะครับเดี๋ยวท่านที่รออยู่ด้าน
ขั้นตอนที่รดน้ำศพเสร็จแล้วนะคะ
ก็ทางญาติญาติค่ะก็จะรอทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมในเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ค่ะสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลของน้องอเล็กนะคะ
ทางญาตินั้นจะตั้งพิธีบำเพ็ญกุศลจำนวนห้าวันค่ะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่เก้าพฤษภาคมนี้

พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดจันทวงศารามกรุงเทพมหานครค่ะ
ขอบคุณคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์แล้วก็ทีมข่าวด้วยนะคะ ค่ะ